สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพื้นที่ไหนมีฝนตกเนี่ยรีบเลยนะคะรีบสำรองน้ำเก็บไว้ใช้ค่ะเพราะว่าสัปดาห์หน้าบ้านเราเนี่ยกลับจะมาร้อนอีกรอบค่ะคาดว่าอุณหภูมิเนี่ย
พุ่งทะลุสี่สิบองศานี่เลยค่ะดิฉันคงไม่ต้องพูดใช่ไหมคะ
เห็นสีส้มทั่วประเทศแบบนี้ร้อนสุดๆเนี่ยก็คือภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
คุณผู้ชมคะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานอย่างที่บอกไป
ร้อนจัดนะคะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิ สิบห้าถึงสี่สิบ องศาค่ะ
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
มีฝนเล็กน้อยค่ะร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิอยู่ราวๆ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศา
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ขณะที่ภาคใต้มีฝนบางส่วนค่ะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่คลื่นสูงหนึ่งเมตรอุณหภูมิอยู่ที่ สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิอยู่ราวๆ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของแสงออโรราในสหรัฐอเมริกาค่ะ
เกิดขึ้นนะคะที่รัฐนอร์ทดาโคตานี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็กับอนุภาพของแสงดวงอาทิตย์ค่ะ
ก่อให้เกิดเป็นลำแสงสีต่างๆนะคะ
ที่เห็นชัดเจนในนี้เลยก็คือจะเป็นสีเขียวแล้วก็สีเหลืองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ